คุณผู้ชมคุณผู้ชมครับ
เรามาดูนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอท่าศาลานะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
และแพ้ สิบสี่ ไฟต์ครับ Fighting out.

วันนี้ดังนั้นก็จะเป็นรายการมวยไทยสามยกที่มีความสนุกความมันความเดือดนะครับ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

ในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ คนนี้มาจากอำเภอเมืองจัง
หวัดยโสธรนะครับ ชกมาแล้ว สี่สิบเก้า ไฟต์ชนะ
สามสิบเจ็ด ไฟต์แพ้ สิบสอง ไฟต์ครับ Fighting out
วันนี้ดังนั้นก็จะเป็นรายการมวยไทยสามยกที่มีความสนุกความมันความเดือดนะครับ
และเขามีประวัติศาสตร์๓๗วินและ
Losses Please welcome เพชร.

สวัสดีครับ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
ว่านี่คือรายการมวยไทยสามยกที่มีความสนุกความมันความดุเดือดนะครับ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
ช่องไทยรัฐช่อง สามสิบสอง ครับถ่ายทอด
สดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา
ณสนามมวยลาดพร้าวสตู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
ไฟเตอร์ครับเป็นรายการมวย ที่ทำมวยให้เป็นกี
ลานะครับแล้วก็ไม่สนับสนุนเรื่องการพนัน แน่นอนครับ
และที่สำคัญครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราถ่ายทอด ไปสู่ระดับโลกครับ
โดยเฉพาะ ห้า ประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงของเราครับ ไม่ว่าจะเป็น

พี่ท็อปครับพิธีกรบนเวทีแจ้งมาแล้วครับว่าสปปลาวกับกัมพูชาเนี่ยสัญญาณชัดเจนครับ
แล้วก็เรียนไปยังแฟนรายการทั่วหลายประเทศนะครับที่ได้รับชม
ถ้าเกิดว่ามีประเทศไหนสัญญาณเป็นยังไงแจ้งมาที่ทีมงานได้เลยนะครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้เรามีช่องสัญญาณดาวเทียมเนี่ยเป็นของตัวเองครับถ่ายทอดสดเผยแพร่ศิลปะไปสู่ทั่วโลกครับ
หลังจากนี้ต้องบอกว่าทั่วโลกแน่นอนครับ
ฉะนั้นก็ต้องสบายใจได้ในเรื่องของการตัดสินนะครับว่าเราทำตามกฎหมายมวย
พระราชบัญญัติกีฬามวยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ
ซึ่งทำให้คนทั่วโลกนั้นดูได้ และก็เข้าใจในเกมการตัดสิน
ก็ต้องบอกว่าหากพึ่งในเรื่องการพนันเนี่ยคนต่างชาติจะดูไม่รู้เรื่องแน่นอนครับ ใช่ครับ
ต้องบอกว่าเราทำมวยไทยให้เป็นกีฬาจริงๆครับซึ่งต่างชาติยอมรับครับ
และวันนี้ครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
คู่เอกนำรายการครับเพชรยโสดาบรัน
สารคามจะเจอกับลูกกลมหลวงครับชอชนาทิพย์
ส่วนคู่รองครับชายเล็กสิทธิ์กำนันประเสริฐครับ
หรือว่าชายเล็กควายทองยิมจะเจอกับเพชรวินิตสกิตติชัย
และเปิดหัวของรายการครับถุงเงินสอสัญโย
จะเจอกับทางด้านเพชรใหม่
ถุงเงิน นายกเอท่าศาลา
จะเจอกับเพชรใหม่สอสัญโยครับในพิกัดหกสิบเอ็ดกิโลกรัม
จังหวัดนครศรีธรรมราชวัย ยี่สิบสาม ปีครับ
โอ้โ ห ต้องบอ กว่าฟอร์มล่าสุดนี่ที่ปักใต้นี่ชกกับทางด้านชัยเล็กนะครับ
ส่วนทางด้านเพชรใหม่ครับนายภูวดลพลลาดครับ
จากอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรยี่สิบเอ็ดอ่ายี่สิบสามปีเท่ากันครับ
โอ้โห ถุงเงินถุงเงินนั้นได้ลอยกว่านะครับในขณะที่เพชรใหม่นั้นประเภทเตี้ยตัน
โอ้แล้วเปิดเกมลุกเข้าใส่เลยครับเพชรใหม่พยายามเจาะล่างถุงเงินต่อยหมัดหนึ่งสอง
เป็นไม้เบียดเข้าไป โอ้โหขึ้นมาคู่แรกดูครับแลกกันสนุกเหลือเกิน
ต้องบอกว่าเป็นประเภท มะขามข้อเดียวครับเด้งตี
ถุงเงินชื่อในอดีตต้องบอกว่าแม่จัดอยู่ว่าในแนวหน้าครับ
ถุงเงินก็ไม่หนีครับวางซ้ายหน้า
ขยับต่อยหมัดหนึ่งสองโอ้ยสวนด้วยศอกเลยครับเพชรใหม่
ถุงเงินขยับมาสลับแทง
มาครับพยายามจะกดแขนครับเพชรใหม่เด้งตีด้วยเข่าขวาครับ
เล็กครับตัวเล็กแต่ตัวครับแต่หัวใจครับ
นี่ครับฮุกซ้ายและจิ้มลำตัว
ขยับเดินครับฟันด้วยศอกขวาเพชรใหม่สวน
โอ้เพชรใหม่นี่เป็นเพื่อนร่วมค่ายของเพชรมณีดาบรันสารคาม
เพชรยโสดาบรันสารคามนะครับ
นี่ครับ กระทุ้งด้วยซ้ายครับ อืมถุงเงินก็เอาคืน
เพชรมณี เพชรใหม่ขยับโอ้ย
พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายครับเพชรใหม่

อาศัยลูกขยันครับเพชรใหม่ นักลงทุนครับยัดด้วยเขาซ้าย
ถุงเงินคืนเอาครับยัดด้วยซ้ายอีกที

โอ้ดูครับแม่เป็นมวยตัวเล็กหัวใจใหญ่จริงๆครับ
เสียบด้วยเขาซ้ายถุงเงินคืนอีกแล้วครับ
เอาละครับแลกกันคนละดอกคนละที

เพชรใหม่เบียดเข้ามาถุงเงินเสียบด้วยเข่าขวา
โอ้โหดูครับเพชรใหม่พยายามจะโต้ด้วยเข่า
ตัวเล็กนะครับแต่ดูครับจังหวะจับนี่พยายามจะกดแขนของถุงเงินไว้
แข็งแรงครับทางด้านเพชรใหม่
ถุงเงินฮุกซ้ายตบเข้าไปเติมด้วยแข้งขวา
เอาละครับนี่ครับเพชรใหม่ล้วงลำตัวแล้วเสียบอีกแล้วครับ
ต้องบอกว่าชกกลางวันนี่หลายๆคนไม่ชอบครับ

โอ้โหแล้วมาดูครับว่าการยืนระยะเป็นอย่างไร

นี่ครับมวยไทยสามยกที่ใครๆหลายคนบอกว่าต่อยแล้วเหนื่อยกว่ามวยไทยห้ายกเพราะออกอาวุธกันตลอดครับ
ไม่ดีจริงต้องบอกว่าไม่ไปถึงต่างประเทศนะครับ
กำปั้นขวาเสียบด้วยเขาขวาอีกทีครับถุงเงิน
โอ้โหมาหนักแรงเลยครับจังหวะเสียบเข่าของถุงเงิน
นี่ครับยังสบายสบายอยู่ครับเพชรใหม่
นักลงทุนครับเสียบด้วยเข่าซ้าย ยัดด้วยเข่าขวาหมดยกที่หนึ่งครับพักกันครู่เดียวครับ
รัฐมวยไทยไฟเตอร์ นี่ครับดูจังหวะภาพช้าครับ จังหวะเด้งตีของทางด้านเพชรใหม่
รูปร่างเล็กก็จริงครับแม่ดูครับมีเหลี่ยมด้วยครับ
แต่หัวจิตหัวใจครับเกินร้อย
ขยับเดินหน้าชวนทางด้านถุงเงินทะเลาะครับ
ถุงเงินนั้นพยายามจะขวางหน้าไว้ครับ
แล้วก็อาศัยความยาวนะครับดักจังหวะเสียบ
แต่เพชรใหม่แกสู้เหลือเกินครับ
นี่แหละครับกีฬาประจำชาติของเราครับ

การตัดสินของคณะกรรมการต้องบอกว่า
ไม่อิงหน้าเสือไม่อิงการพนันครับ

ผู้ชนะ และที่สำคัญคู่คี่สูสีนั้นต้องอยู่ที่มวยเดินแล้วครับขย
ออกอาวุธเดินเปิดเกมเข้าใส่ ถุงเงินเสียบด้วยเข่าโอ้โห มาแล้วครับเข่าซ้ายเข่าขวาของถุงเงิน ในขณะที่เพชรใหม่พยายามจะโต้ด้วยเข่าเหมือนกัน เด้งตีอา
ยัดด้วยเข่าซ้าย กรรมการแยกออกมา ถีบด้วยซ้ายนำเข้าไปครับเพชรใหม่ โอ้ยศอกขวาของถุงเงินครับ

ตัวเล็กต้องแก้ปัญหาด้วยการลัดเอวแล้วครับ
เพชรใหม่เบียดเข้ามาถุงเงินพยายามจะถีบไว้ไม่ได้หนีนะครับถุงเงินดูครับ
จังหวะเสียบเพชรใหม่พยายามจะโต้
โอ้ดูครับ

พยายามจะเร่งเกมแล้วครับเพชรใหม่
ถุงเงินก็ไม่หนีครับปักหลักแลกศอกเสียบด้วยเขาขวา

ครับ โอ้ย ต้องบอกว่าเจอมวยแบบนี้ครับหายใจไม่ทันครับถุงเงิน

ซ้าย ตีด้วยขวาครับ
ถุงเงินไม่หนีปักหลักแรกทิ้งด้วยหมัดเสียบด้วยเข่า
โอ้แล้วดูครับเข่าขวาของถุงเงินเจอเข้าซ้ายของเพชรใหม่
แกมีความแข็งแรงและลูกเดินครับลูกขยันครับมาทดแทน

อืม ขยับเข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยศอกขวาและเสียบซ้ายครับถุงเงิน
ล็อกในพยายามจะขวางหน้าและเสียบขวา
ตี ได้ครับด้วย ซ้าย โอ้ โห เอาละครับแลกกันสนุกอยู่ที่การยืนระยะแล้วครับว่าใครจะมั่นคงกว่ากันสลับและเสียบ
เพชรใหม่เบียดเข้ามาโอ้ใช้เหลี่ยมตัวช่วยเลยครับเพชรใหม่

ถุงเงินพยายามจะดักด้วยกำปั้นครับและล้วงลำตัว

แม่มวยจากค่ายสอสัญโยนี่ต้องบอกว่าเหนียวจริงๆครับ

ค่ายมวยสอสัญโยครับไม่ว่าจะเป็นเพชรมณี
เพชรยโสครับรวมถึงเพชรใหม่ครับเหนียวจริงครับ
โดยเฉพาะเพชรยโสนะครับที่จะต่อยคู่เอก

เอาละครับเพชรใหม่เบียดเข้ามา
ถุงเงินพยายามจะขวางและเสียบ

พยายามจะอาศัยช่วงชกเลยครับทางด้านถุงเงิน

แทงซ้ายแล้วพับคาครับ
หมดยกที่สองครับ ไทยรัฐมวยไทย
พาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่เวทีมวยมนตรีสตูดิโอครับ

แฟนบัตรมวยท่านใดที่สนใจครับ

เข้าชมทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปครับ

ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งสตูดิโอที่เก้าครับ

นี่ก็พยายามจะค้ำและเสียบครับแล้วเติมด้วยกำปั้นครับสำหรับธนาเพชรถุงเงิน
ส่วนเพชรใหม่ครับไม่สนใจครับเดินหน้าลุยลูกเดียวครับ

หนูครับน้องๆหนูๆก็มาเชียร์มวยครับ อือหือ
เอาละครับว่ากันต่อครับสามนาทีที่เหลือครับ
มาพิสูจน์ว่าสามนาทีนี้ใครจะทำได้ดีที่สุดครับ
พิสูจน์ให้เห็นเลยครับว่ารูปร่างถึงแม้ว่าจะเสียเปรียบครับอยู่ที่อาวุธครับ
แล้วก็ความขยัน แล้วก็ที่สำคัญคือสภาพร่างกายครับการฟิตซ้อม
แทงด้วยเข่าขวาถุงเงินจิ้มกำปั้นเติมด้วยแข้งขวา
พยายามจะล็อกในตีซ้ายครับ
ยังคงเบียดเข้าหาแล้วครับเพชรใหม่ดูครับถุงเงินพยายามจะกดแขนไว้แล้วเสียบด้วยเข่าขวา

ขยับลุยเข้าในนี่ครับทุบลำตัวอีกแล้วครับเสียบด้วยเข่าขวา
ล็อกบนเจอขวางหน้าครับ โอ้ไม่มีหนีเลยครับ เอาละครับ
ต่างฝ่ายต่างลุ้นต่างฝ่ายต่างลุยเพชรใหม่พยายามจะลุยพยายามจะลัดล่างแต่ถุงเงินขวางไว้ครับ
โอ้โต้ทุกเม็ดเถียงทุกดอกครับ เพชรใหม่อ่าครับถุงเงินเสียบขวาเพชรใหม่คืนด้วยซ้ายและพับขาครับ
โอ้ขวางแล้วทำอะไรไม่ได้ครับถุงเงิน โอ้โห ตั้งกำแพงไว้สวยครับ
พยายามจะหมุนเหลี่ยมตีเพชรใหม่เสียบด้วยขวาถุงเงินตีด้วยซ้ายเลยครับ
คนละดอกคนละที เพชรใหม่ยังคงเบียดเข้ามา
ถุงเงินขยับโอ้เพชรใหม่เล่นงานบริเวณลำตัวด้วยหมัดเลยครับ

โอ้ดูครับ เหนียวจริงๆครับ
โอ้ใส่ลูกขยันเลยครับเพชรใหม่
มาครับ ยัดด้วยเข่าขวาครับถุงเงิน
ลูกหนักยังไว้ใจได้อยู่ครับ
ลูกหนักลูกจะแจ้งนั้นอยู่ที่ถุงเงิน
ในขณะที่ลูกขยันนั้นอยู่ที่เพชรใหม่
นี่ครับจังหวะเข็นเข้าเชือกแล้วตีตามเข้าไปครับ

และยัดไม่เข้าครับ ล็อกในตี

อาศัยลูกขยันแล้วครับ อยู่ในช่วงปลายยกสุดท้าย
ขยับเข้ามาเพชรใหม่เหน็บด้วยเข่าถุงเงินเสียบ

นี่ครับน่าเจอลูกตั้งคาแบบนี้ครับแก้ไม่ได้ครับถุงเงิน
กระแทกซ้าย หัวด้วยแข้งขวา
และไม่ถอยเลยครับเพชรใหม่
นี่ครับ อ่าครับเริ่มโชว์ครับ

สำหรับหมัดมวยอะไรก็ไม่แน่นอน
เพชรใหม่เบียดต่อครับกระแทกซ้าย

ยังอาศัยลูกขยันแหละครับเพชรใหม่ยังคงเบียดเข้ามา
ถุงเงินวางแข้งขวาเพชรใหม่คืนด้วยขวาเหมือนกัน
จังหวะล็อกใน
นี่ครับจังหวะคลุกวงในไม่ได้เป็นรองเลยครับ
แม้ว่ารูปร่างส่วนสูงจะเตี้ยกว่าครับ

นี่ครับจังหวะแทงแล้วคาครับ

แล้วก็ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับ

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ในวันนี้ครับ

เพียงคู่เปิดหัวก็มันถูกใจแฟนมวยแน่นอน
นายกเอท่าสาราครับดูครับจังหวะแทงซ้าย
เข็นเข้าเชือกครับแข็งแรงจริงครับ
โอ้ตัวเล็กกว่าครับแต่ดูครับขยมตัวใหญ่
อดครับเพชรใหม่ ดูครับนี่ครับ

ดุเดือดแบบนี้ครับไปลุ้นรางวัลบนเวทีครับ
โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับคู่นี้
เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
สนับสนุนโดย สองนิตยสารมวยชั้นนำของวงการ
รู้ลึกรู้จริง รู้เรื่องแชมป์ทุกเวที
อ่านนิตยสารแชมป์วางแผนทุกวันจันทร์

นิตยสารแชมป์ นิตยสารมวยตู้

ความมันต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ